คำนี้ตัวสีแดงใหญ่ถูกต้องแล้วค่ะ
ทรพีทรพีคำนี้ใช้เรียกคนที่ไม่รู้จักบุญคุณอย่างรุนแรง
และหลานคนนี้ที่ฆ่าอาเนี่ยคำนี้ก็เหมาะสมแล้วนะคะ
เพราะว่าอาซึ่งเป็นผู้พิการก็คือขาขาดเลี้ยงหลานคนนี้มาตั้งแต่อายุสองขวบ
และถามว่าตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วหลานอายุห้าสิบหกแล้ว

อยู่กันมาตั้งห้าสิบกว่าปีแล้วเนี่ยนะคะ
และช่วงหลังมานี่ติดเหล้าค่ะ
เหตุการณ์ล่าสุดนี้คือติดเหล้าอยากจะกินเหล้ามาขอเงินอาอาไม่ให้ค่ะ
แทงไปยี่สิบยิงอีกหนึ่งนอนตายสยดสยองในป่ากล้วยเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลท่าตานอำเภอบางกระทุ่มพิษนุโลกบ่ายเมื่อวานนี้
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบพบศพผู้เสียชีวิตอยู่ในป่ากล้วยข้างบ้าน
สภาพศพสยดสยองเลยนะคะเพราะว่านอนจมกองเลือด
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายสังวานนาชรอายุเจ็ดสิบแปดปีเป็นผู้พิการขาขาด
สภาพศพบาดแผลถูกแทงตามร่างกายยี่สิบกว่าแผล
และมีรอยกระสุนปืนยิงเข้าที่แผ่นหลังส่วนผู้ก่อเหตุค่ะ
ไม่ใช่ใครที่ไหนไกลเป็นหลานที่เลี้ยงดูมาตั้งแต่เล็กกับมือฟูมฟักมา
นายพงศักดิ์นาชรอายุห้าสิบหกปีและถามว่าตอนที่ตำรวจไปถึงอยู่ไหนล่ะ
ทำเป็นไปนั่งตกปลาอยู่ริมสระไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุ
ซึ่งนำตัวมาสอบสวนที่สถานีตำรวจเขาก็รับสารภาพค่ะ
เป็นคนลงมือฆ่าอาจริงเพราะว่าขอเงินอาจะไปซื้อเหล้า
แต่อาปฏิเสธก็เลยเกิดการทะเลาะกันอย่างรุนแรง
จากนั้นเขาบอกว่าโมโหมากค่ะคว้ามีดไล่ตีและตีเนี่ยตีไปหลายที
เห็นเลือดออกมาเยอะแล้วถามว่าสาแก่ใจไหมไม่ค่ะ
กลับเข้าไปในบ้านไปลากอาวุธปืนเป็นปืนลูกซองยาวออกมาไล่ยิง
ซึ่งผู้ตายช่วงนั้นหลังจากที่ได้รับบาดเจ็บจากการถูกแทง
อับขาก็พิการอีกพยายามเดินกระเพกกระเพกเข้าไปในป่ากล้วยหลังบ้าน
แต่เจ้าหลานคนนี้ตามไปจ่อยิงจนเสียชีวิต
หลังก่อเหตุนายพงศักดิ์หลานเนี่ยเอาปืนไปทิ้งในสระน้ำหลังบ้าน
และหลังจากนั้นก็นั่งอยู่ตรงจุดนั้นแหละทำทีเป็นตกปลา
แต่ผู้ใหญ่บ้านรู้ทันค่ะออกตามหาแล้วก็ไปเจอตัวที่จุดนี้
เอาตัวกลับมาที่บ้านจุดเกิดเหตุช่วงนั้นญาติรู้เรื่องแล้ว
ชาวบ้านรู้เรื่องแล้วมาติดตามข่าวสารมาดูเหตุการณ์
แล้วก็พยายามจะเข้าไปรุมประชาธรรมนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามผู้ใหญ่บ้านค่ะแจ้งตำรวจให้เข้ามาควบคุมตัว
และส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ส่วนข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
ด้วย